ชีวิตจริงบางทีก็ยิ่งกว่าละครนะครับ
เช่นเดียวกับข่าวนี้คุณผู้ชมครับที่ขอนแก่น
กับหลานจะข้ามถนนรถพุ่งจะมาชนนะครับทั้งคู่แหละ
แต่ปรากฏว่าป้าเนี่ยผลักหลานออกไปฮะ

นี่แหละครับพลเมืองดีนะครับ
ช่วยกันขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเกือบสองกิโลเมตรมาเกลี้ยกล่อมนะฮะ
ให้กลับไปรับผิดชอบคนเจ็บเถอะนะครับ
เพราะผู้ก่อเหตุขับรถหนีมา

แถวบึงแก่นนครอำเภอเมือง ขออภัยครับอำเภอเมืองขอนแก่น
คุณนิตยาเจ้าของร้านเล่าบอกว่าคนเจ็บก็คือป้าเจี๊ยบเป็นแม่ครัวที่ร้านนี่แหละ
เมื่อคืนทำงานวันสุดท้ายก่อนจะหยุดยาวกลับบ้าน
ก่อนเกิดเหตุนะครับจะปิดร้านแล้วป้าเจี๊ยบกับหลานเจ็ดขวบ
กำลังเดินข้ามถนนไปทิ้งขยะฝั่งตรงข้าม
ขากลับมามีรถกระบะครับ รถกระบะเนี่ยชะลอให้ป้าเจี๊ยบกับหลานเนี่ยข้ามถนนนะ
แต่จังหวะจะข้ามเลยครับรถเก๋งมาครับแซงขึ้นมาเฉยเลย
พอป้าเจี๊ยบเห็นแบบนั้นก็ผลักหลานออกไปนะครับแล้วให้ตัวเองเนี่ยถูกชนแทนครับ
ได้รับบาดเจ็บบริเวณสะโพกซ้ายส่วนหลานชายก็เจ็บเข่า
หลังเกิดเหตุรถคันดังกล่าวไม่ได้ลงมาดูเลยปิดไฟหน้าจงใจหนีแหละครับ
ถ้าปิดไฟหน้าแบบนี้แล้วขับหนีฮะ แต่ไปไม่รอด
จริงคุณพวกคุณเป็นคนดีจริง
ไอ้คนเจ็บน่ะจูงแขนหลาน แต่ไอ้คนนี้เดินตามหลัง
รถคันขาวน่ะปิกอัพขาวน่ะ มาข้างหน้าเห็นคนจะเดินข้ามถนนแล้ว
แต่ว่าเพิ่นชะลอรถ แต่คันนี้นี่บ่ชะลอรถแซงขึ้นมาเลย
ชนปัง อืม ชนแล้วเป็นจั่งใดต่อครับ ชนแล้วก็ปิดไฟขับรถหนีเลย
แล้วก็ได้น้องๆข้างร้านน่ะขี่รถตาม
คนเจ็บเป็นลูกจ้างเราเฮ็ดหยังแหน่ครับ
ก็เป็นคุกอยู่นี่แหละค่ะ
ค่ารายได้เขามือละหกร้อยนะ วันละหกร้อยบาทนี่
เพื่อที่เขาสิได้ส่งเงินอุตส่าห์ว่าลูกกำพร้า
สิเอาไปหาลูกมื้ออื่นนี่
คนก่อเหตุยอมรับว่าดื่มสังสรรค์มาเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยตอนเกิดเหตุเห็นรถเนี่ยชะลอตัวข้างหน้าแต่เขาใจร้อนก็เลยพยายามจะแซงจนไปชนคนเจ็บเขาบอกเขารู้สึกผิด นะครับไม่ได้ตั้งใจจะหนีนะ
สงสัยมือไปปิดมือเผลอไปโดนปิดไฟนะครับแต่ตอนนั้นตกใจครับตกใจพอตั้งสติได้นะครับก็คิดจะวนรถกลับไปดูคนเจ็บแต่พลเมืองดีเนี่ยมาตามตัวได้ซะก่อนอะเขาบอกเขาจะรับผิดชอบทุกอย่างครับ